ร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล ขอสาบานต่อศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช สมเด็จโต หลวงปู่ทวด
พระนเรศวรมหาราช หลวงปู่เปลี่ยน พระสยามเทวาธิราช
ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่เลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก มาจริง
ไม่ได้เก็บได้ หรือมีคนหยิบส่งให้
ข้าพเจ้าพูดไม่จริงขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความ
เจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
ถ้าข้าพเจ้าพูดจริง ขอให้ชนะคดีความครอบครัวมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น
สาธุ สาธุ สาธุ
ไม่หนักใจเลยครับ ตามสบายครับ เพราะว่าเดี๋ยวได้ขึ้นศาล
ก็สาบานตนในศาลอยู่นะ แค่ อืม
ได้บอกทางฝั่งนู้นไปแล้วครับว่า เดี๋ยวก็ได้สาบานตนในศาล นะครับ
ก็ตามสบายนะครับ เพราะว่าคุณครูเชื่อในเรื่องของกฎหมายมากกว่า
ถามว่า คนไม่ซื้อหวยไม่ซื้อลอตเตอรี่ ไปขึ้นรางวัลได้ยังไงคะ
แต่ถามว่าแม่ค้าน่ะทำเป็นขบวนการ ทำไมถึงไป เป็นพยานให้ครูปรีชา
ทั้งที่คุณจรูนมีสามสิบล้านอยู่ในบัญชีแต่ครูปีชาน่ะมีอะไร

ทำไมจะต้องชิงใช่ไหมทำไมจะต้องชิงสามสิบล้านให้มันเหนื่อย

แต่ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าครูปีชาเป็นคนซื้อหวยจากพวกเราค่ะ

วันนี้ถามตรงยังคงอยู่กับ สามสิบ ล้านนะคะคุณผู้ชม
เอาเฉพาะที่เรียนเดินไปเจอคุณผู้ชมข้างนอก
แล้วก็ถามจะถามถึงแต่คดีนี้เท่านั้นเลยนะคะว่าตกลงคิดว่าเป็นของใคร
คุณผู้ชมคือจริงแล้วเรื่องหลังจากที่
ทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดแถลงไปแล้วเนี่ยนะคะ
กองเชียร์ทางหมวดจรูน

แสดงตัวกันออกมาเยอะหลังจากตำรวจภาคเจ็ดแถลง
ในขณะที่มีหลายคนไม่น้อยเหมือนกันค่ะที่บอกว่า

ขนาดที่ว่าตำรวจเขาต้องเชื่อแล้วสิ
หลายใบที่ว่านั้นเป็นของครูปรีชา
ไม่งั้นตำรวจจะกล้าแถลงหรือ
นั่นแหละค่ะถึงเป็นที่มาว่า
คงไม่จบง่ายค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนไม่รอถึงศาลด้วยซ้ำนะคะ
ไม่ยอมรอถึงสารยุติธรรมด้วยซ้ำ
อย่างน้อยคือไปที่สารหลักเมืองแล้วนะคะ
ไปดูเรื่องของความเชื่อมั่นความบริสุทธิ์ใจ
สาบานกันอย่างที่เป็นข่าวไป
แต่ว่ามันมีจุดพลิกอยู่นิดหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างเป็นทางการก็คือว่าข่าวที่ออกมาคือ
ทางพบตรให้โอนคดีจากภาคเจ็ด
มาเป็นงานของกองปราบส่วนกลางค่ะ
คำถามคือมันมีอะไรสะดุดเหรอคะ?
แล้วมันมีอะไรที่ใหญ่กว่าที่ภาคเจ็ดทำไม่ได้เหรอคะ?
หรือมันมีประเด็นอะไรที่เรายังไม่ทราบการทำงาน
ระหว่างภาคเจ็ดกับกองปราบเหรอคะ?

ตั้งคำถามเฉยเพราะคนตอบนั่งอยู่นี่ค่ะ
ดิฉันก็เขินนะคะเอาท่านมาคุยเรื่องนี้แบบจริงจัง
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ

อาจารย์เราสองคนไหลมาเจอกันเรื่องนี้ได้ไงคะ
ก็มันเป็นอย่างที่บอกคุณขวัญบอกว่ามันจุดพลิกผัน

บางคนคิดว่าผมจะฟันทงผมไม่ได้ฟันทง

ไม่ฟันแต่ว่าจะอธิบายหลักการการดำเนินคดีเนี่ยนะ
การรับฟังพยานหลักฐาน
แล้วเรื่องนี้ความน่าจะเป็น

คือเอาในใจอาจารย์
เอาจริงแล้วในใจอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทางข้อกฎหมาย
ข้อเท็จจริงซึ่งอาจารย์ทราบข้อเท็จจริงมากกว่าดิฉัน
อาจารย์อยู่ในวงการมากกว่าดิฉันเรื่องนี้นะ

ในใจน่ะอาจารย์มีน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ?
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ายังไม่พูดอะนะ

แต่อาจารย์มีน้ำหนักอยู่ในใจแล้ว
ทีนี้พอเรามาคุยกันอย่างเปิดเผยใช้ตักกะใช้เหตุผลคุยกัน
อาจารย์เรื่องนี้แปลกไหมถ้าภาคเจ็ดแถลงแล้ว
ดูไม่มีอะไรนะคะจริงภาคเจ็ดแถลงทุกอย่างก็ไปถึงอายการ

ยังไม่ถึงอายการยังอยู่ที่ภาคเจ็ด

ว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ไปอายการสั่งฟ้องไหม แล้วก็ไปที่ศาลแต่ทำไมต้องดึงมากองปราบมันมันแปลกนะอาจารย์คะ ก็ว่ากันไป ก็มันส่งไปกลับไปกลับมานะทีแรกก็ร้องที่กองปราบก่อนใช่ไหม
แล้วก็กองปราบส่งไปภาค พักหนึ่งแล้วก็ส่งไปภาคเจ็ดพอภาคเจ็ดแถลง ท่านผบตรท่านเรียกกลับมาที่ตามข่าวเมื่อสักครู่ เราก็ไม่รู้เพราะเหตุผลอันนี้ไม่รู้จริง มาสอบกันอยู่ที่กองปราบ ตามข่าวที่ออกมา ๆแต่มันตั้งข้อสังเกตอะไรในทางคดีได้ไหมคะอาจารย์ถ้าขั้นตอนมันเป็นปกติหรือขั้นตอนมันราบรื่นไม่ได้มีอะไรสะดุดแล้ว มันก็คง
บางเรื่องของการสอบสวนหรือเปล่า

มันต้องไปเป็นขั้นอายการสั่งตำรวจสิคะ

การสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ
ที่ตำรวจแถลงนะครับ
ที่ท่านกิติพงศ์มาแถลงเนี่ย

แถลงผลการสอบสวนของภาคเจ็ด

เพราะกระบวนการสอบสวนวันนี้กระบวนการสอบสวนยังอยู่
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคุณจรูนเลย

นี่คือการสอบสวนในเบื้องต้น เพื่อให้ได้ความว่าลอตเตอรี่เป็นยังไง มันก็สรุปไม่ได้บอกว่าที่พนักงานสอบสวน

ลอตเตอรี่นี้ถูกเก็บได้

คุณจรูนเป็นคนเก็บ

อยู่ไปเจอในกอครอบครองทรัพย์

ก็นายกออาจจะเป็นคนร้ายรัก
หรือมิฉะนั้นก็รับของโจรมา

ลอตเตอรี่อยู่ในคุณจรูน
แต่ไม่มีพยานเห็นว่าคุณจรูนก้มเก็บ

ถ้ามีก็ตั้งข้อหาข้อหาเดียวสิครับ
เอาใหม่ ก็ตั้งข้อหายักยอกของตกสิ
ทำไมต้องมีข้อหารับของโจรใช่ไหมค

อาจารย์หมายถึงว่าสองข้อกล่าวหานี้เนี่ย
ที่ตามข่าวเป็นของหมวดจรูน

คือ คือถ้ามันยักยอกของตกมันก็ไม่รับของโจร
ถ้ามันรับของโจรมันก็ไม่ยักยอกของตก
เพราะยักยอกทรัพย์ตกหล่นเนี่ย
มันไม่มีพยานไม่มี

บอกมีคนเห็น แล้วใครเป็นคนเก็บ

จับคนเก็บนั้นมาและคนเก็บนั้นจะบอกว่า

มันจะตั้งข้อหานี้ได้คือต้องมีพยาน
กับอีกข้อหาหนึ่งจะตั้งข้อหานี้ได้คือไม่มีพยาน

ลอตเตอรี่ที่หายเนี่ยสุดท้ายอยู่ที่คุณจรูน
ใช่ไหมแสดงว่าคุณจรูนเนี่ยมีลอตเตอรี่อยู่ในความครอบครอง

ทีนี้ปัญหาว่าเป็นคนเก็บของตกหรือเปล่า
ถ้าเก็บของตกก็ไม่ตั้งรับของโจร
แต่อันนี้ยังไม่แน่ชัด
เพราะไม่มีพยานยืนยันว่าคุณจรูนเป็นคนเก็บ
มีแต่พยานหลักฐานตอนจบว่าอยู่ในมือคุณจรูน
เขาก็ตั้งข้อหาอย่างนี้
เป็นปกติครับลักทรัพย์หรือรับของโจร

นั่นหมายความว่าข้อหาหลักตอนต้นต้นน้ำพยานไม่มี

ข้อหานี้ที่มันเป็นข่าวเนี่ยมันไปด้วยกันด้วยได้ไหม?

แต่เขาแจ้งข้อหาทั้งสองข้อหานี้พร้อมกันได้
แจ้งได้นะแจ้งได้อยู่แล้วเพราะเขาแจ้งใช่ไหมคะแต่ไม่แต่

ถ้าถ้าพฤติกรรมของการกระทำมันขัด
เพราะคนหนึ่งต้องเก็บอีกคนนึงต้องรับของที่เก็บ

เอางี้

สองข้อหานี้อยู่ด้วยกันได้ไหมคะ?

ข้อหานี้อยู่ด้วยกันแล้วขัดกันเองไหมคะ?
ถ้าตัวมันมันคนละประเภท

แต่มันมันไม่เชิงขัดแต่มันต่อเนื่องกันได้เข้าใจไหม

ไม่ติดใจเพียงแต่อธิบายให้ฟังว่า

หมายความว่าไม่มีพยานยืนยัน
อย่างชัดแจ้งว่าคุณจรูนเป็นคนเก็บของกลางนี้ได้
แต่จะบอกว่ามี

ถ้าคุณจรูนเก็บเขาไม่ตั้งข้อหารับของโจรครับ

ถ้าสมมุติอาจารย์ดิฉันไม่ได้เรียนกฎหมายมา

เขาเห็นคนเก็บแต่ไม่รู้ใครเก็บ

นี่ไงดิฉันเรียกอย่างนี้ว่าขัดกันเอง

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเอาทนายตั้มมาคุยด้วยค่ะ
อืม
กับอีกคนด้วยนะคะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนค่ะทนาย
สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญ ค่ะ

เรื่องหวยเหรอครับ

คดีถูกคำสั่ง
จากพบตรนะคะว่าให้ย้าย
จากภาคเจ็ดเข้ามาเป็นงานของกองปราบ

หรือทนายตั้มไปกระทุ้งเขาคะ?

ก็ได้มีประสานกับผู้ใหญ่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ประสานว่าอะไรคะ ครับ ก็ประมาณอย่างเงี้ย

เหมือนกับเขาไม่สบายใจนะครับที่ทางภาคเจ็ดเนี่ย
เหมือนกับทำคดีมาแล้ว

มันมันพยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมัน
มันค่อนข้างที่จะไม่ถูกต้อง
ตามข้อเท็จจริงนะครับเขาก็ เลย ค่ะ

อยากย้ายคือทนายตั้มกับลุงจรูน
หรือคนที่อยากย้ายคือพบตรเองคะ?

หรือผ่านเพื่อไปถึงสตช.
หรือผ่านกองปราบยังไงคะ?

ทางทางตลประสานมา
นะครับว่าเขาไม่ไม่ไม่สบายใจนะครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางทางกองปราบ
ทางสอบสวนกลางเนี่ยเขา ทำมาเยอะแล้ว
แต่ว่าไม่ได้เอาเหมือนไม่ได้เอาหลักฐานทางเขาไปเลย

คือกองปราบไม่สบายใจอยู่แล้ว

แต่ภาคเจ็ดเอาไปทำเนี่ยแล้วพย

แล้วก็มีการไปสอบพยานเพิ่มเติมมาใหม่นะครับ

ตอนที่ไปร้องร้องกองปราบใช่ไหมทนายตั้ม

ตอนนั้นเขาก็เป็นคดีของทางภาคเจ็ดนะครับ

ดิฉันใช้คำสรุปแบบนี้ถูกต้องไหมคะ

คือมันเป็นงานของกองปราบ

พาลุงจรูนมาร้องที่กองปราบ
แต่ก็ยังไม่ได้ย้ายคดีมา

ทีนี้มันก็เลยเป็นการประสานงานกันระหว่าง

เพียงแต่ว่าก่อนทนายตั้มไปญี่ปุ่นเนี่ย
กองปราบก็เหมือนกับสื่อสารกับทนายตั้ม

ภาคเจ็ดเลือกไปใช้แบบที่

เอาเป็นว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เขาไม่พอใจ นะครับที่เหมือนกับว่า
มีสอบเพิ่มอะไรไปแล้วมันค้าน
สายตามันค้านความ เป็นธรรมอะ ครับเออ เออ

มีใครใหญ่กว่าพบตรอีกเหรอคะ เอ่อไม่

ก็ต้องไปบอกพบตรใช่ไหมถึงย้าย

อาจอาจจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ
ที่เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยเขาไปบนบานศาลกล่าวกัน
ทนายตั้ม อันนี้ผมพูดเล่นนะคุณจอมขวัญครับ

คือหลังจากแถลงข่าวของภาคเจ็ดนะ

จนกระทั่งวินาทีนี้ที่เราคุยกัน
คุณได้คุยกับตำรวจกองปราบ
หรือตำรวจที่เป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ในสตชไหม?
เอาเป็นว่าผมคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะครับ
ตั้งแต่ผมมาถึงญี่ปุ่นเลยนะครับ
เขาประสานติดต่อมาหาผมนะครับ
แสดงว่าที่เขาย้ายคดีเข้ากองปราบนี้
เพราะส่วนหนึ่งคือการคุยกับคุณด้วยป่ะคะ
เอ่อคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับนะครับ
ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทางผบตรเนี่ย
เขาคงจะอยากให้มันเป็นธรรมนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีตำรวจนะครับ
ที่เป็นระดับสูงในจังหวัดกาญเนี่ยไปเกี่ยวข้อง

เขาก็กังวลว่ากลัวว่าทางคุณลุงจรูนเนี่ยไม่ได้ความเป็นธรรม
แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับ
ทนายตั้มถ้ามันมีข้อกังวลแบบนั้นจริงเนี่ยนะคะ
ถ้าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดกาลเนี่ย
ภาคคุมคุมจังหวัดอีกที
ภาคต้องรู้สิคะทำไมภาคไม่เห็นกังวลเลยอะคะ

ทางเขาไม่กังวลนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ภาคเดียวกันนะครับ
ทำให้ตอนนี้ผมผมว่านี่ใช่อาจารย์ปรเมศอีกท่านเปล่าครับ ใช่ค่ะ

สวัสดี อาจารย์ปรเมศครับจำเสียงหัวเราะได้ สวัสดี ครับ
ยังไงคะจะคุยอะไรกันแบบที่ดิฉันไม่ต้องไม่ต้องได้ยินก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
อ๋อไม่ไม่ครับคุณจอมขวัญถามต่อได้เลยครับ ค่ะ ครับ
ทนายตั้มเรียนถามตอบแบบนี้ค่ะคือถ้ามันเป็นไปตามนี้จริง
แล้วงานเข้าอยู่ในมือกองปราบไม่ได้อยู่ในภาคเจ็ดแล้ว
ไม่ต้องประสานงานส่งกันไปแล้วเนี่ยนะคะส่งกันไปส่งกันมาแล้วเนี่ย
ทนายตั้มคิดว่าการสรุปสำนวนผลจะออกมาต่างจากที่ภาคเจ็ดทำไหม
เอ่อผลเหรอครับผมผมยังไม่ขอก้าวล่วงดีกว่านะครับ
ขอให้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานให้เต็มที่ดีกว่านะครับ
งั้นถามใหม่ อยากให้งานอยากให้คดีนี้มาอยู่ในมือกองปราบไหมคะ

งั้นแสดงว่าผลมันต้องต่างสิ ถ้าถ้ามันไม่ต่างคุณ
มันก็อยู่ที่ ก็อยากให้ตำรวจสรุปสำนวนก็เอาให้มันตรงตามความเป็นจริงอะครับ
ไม่ได้ไม่ต้องไปช่วยใครทั้งนั้นนะครับก็ขอให้ ทำตามข้อเท็จจริงเนี่ยแหละเราพอใจที่สุดแล้ว อ่า
ค่ะทนายตั้มทีนี้เนี่ยเราเราไม่ลบหลู่กันนะคะแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาคือคุณลุงจรูนเนี่ยไปไปสาบาน
ในขณะที่ก็มีทางฝั่งแม่ค้าเองเขาก็ไปด้วยเนี่ยนะคะคืออันนี้มันทำให้น้ำหนักคดีมีผลอะไรไหมคะการแสดงตัวออกมาแบบนี้นะคะ
ก็มันเป็นผลทางจิตวิทยาง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่ากล้านะครับ กล้าที่จะไปเนี่ย คือที่ลุงไปนะครับเขาเปล่งวาจาสาบานได้อย่างเสียงที่หนักแน่นเลยนะครับทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยยิ่งเชื่อมั่นนะครับ แต่ทางทางฝ่ายนั้นนะครับ ตอนสาบานเนี่ยผมก็ดูแล้วไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่นะครับ แล้ว คนที่เกี่ยวข้องกับคดีจริง ๆ ไม่ได้มาอืม

ตั้มทั้งหมดแล้วแล้วแต่ทนายตั้มเนี่ยทนายตั้มเหลืออีกสักกี่เปอร์เซ็นต์ในมือถ้าเทียบกับสิ่งที่ปล่อยออกมาแล้วในข่าวนะคะ
มันเกิน ห้าสิบ อยู่แล้วครับ ที่ปล่อยออกมานี่แทบจะไม่ได้ปล่อยอะไรเลยนะครับ
ทางฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายปล่อยมานะครับ
แล้ว ทางของเรานี่ยังมีหลักฐานหลายๆอย่างเลยคุณจอมขวัญ
สิ่งที่คุณมีเนี่ยตำรวจ ตำรวจภาคเจ็ดรู้ไหมว่าคุณมีอะค่ะ
ไม่รู้ครับ เพราะว่าเราเราเราไม่ให้ไปแน่นอน
สิ่งที่คุณมีกองปราบทราบไหมคะว่าคุณมี
ยังไม่รู้ครับ แต่เดี๋ยวผมกลับไปวันจันทร์นะครับ
ผมน่าจะเข้าไปหากองปราบเข้าไปหาท่านท่านผู้การ
หรือว่าผู้บัญชาการสอบสวนกลางเพื่อจะไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ ค่ะ
สิ่งที่คุณมีในมือดิฉันและคุณผู้ชมจะรู้ได้เมื่อไหร่คะ

เดี๋ยวผมจะแถลงให้ให้ให้ตรวจสอบบางอย่างนะครับ
คือตอนนี้สำนวนมันออกจากภาคเจ็ดมาแล้วนะครับ
ค่อนข้างที่จะไว้ใจแล้วแหละนะครับ
ก็คือไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วนะครับ

เดี๋ยวพอไปที่นู่นเนี่ยผมจะให้ทาง
ต้องต้องขอให้ทางทางกองปราบนะครับ
ท่านท่านช่วยตรวจสอบเรื่องบางเรื่องที่
ผมคิดว่าถ้าเกิดตรวจสอบไปได้แล้วเนี่ยนะครับ

ทางครูปีชาเองก็ยังมีพยานหลักฐานอีกตั้งหลายอย่าง

ที่จะเพิ่มน้ำหนักให้กับครูปีชา

ก็ผมผมบอกกับคุณจอมขวัญตั้งแต่ต้นแล้วครับว่า
ครูปรีชาไม่มีอะไรหรอกครับนอกจากพยานบุคคลแล้วก็รูปถ่ายหวย
ผมเคยบอกตั้งตั้งนานแล้วนะครับแล้วมันก็จริงอย่าง ที่ผมบอกหรือเปล่า อะ
ที่บอกคลิปเนี่ยผมก็ไม่เชื่อว่าจะมีนะครับ
ตกลงว่า คุณลุงจรูนหรือแม้กระทั่งอยู่ที่อยู่ในมือทนายตั้มเนี่ยมีกล้องวงจรปิดไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่ากล้องวงจรปิดเราพยายามไปหาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้นะครับ
จนถึงตอนนี้ทนายตั้มยังมั่นใจไหมคะถ้าสู้คดีจะชนะแน่
มั่นใจครับมั่นใจด้วยพยานหลักฐานที่มีนะค่อนข้างจะ มั่นใจครับ อ่า
ขอถามคำถามสุดท้าย ไปเที่ยวเนี่ยใจอยู่ที่เที่ยวบ้างไหม
ก็เอาจริงๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นห่วงคุณลุงอะนะครับ ก็ใจก็อยู่เมืองไทยอยู่ส่วนหนึ่งอะนะครับ แต่เออ
เราเราจองตั๋วเครื่องบินมาแล้วนะครับยังไงก็ต้องกลับวันที่เก้า ดิฉันแซว
ฎหมายการทั้งข้อกล่าวหาเท่านั้นนะคะ

คุณผู้ชมจำได้ไหมอาจารย์ปรเมฆให้สัมภาษณ์เราสั้นเอาไว้บอกว่า
ถ้าคุณย้อนกลับไปดูทุกสื่อ

มันก็มัดได้ระดับหนึ่งแล้วสักครู่ค่ะ
ดิฉันก็ยังฟังแล้วมันเป็นลักษณะของการให้น้ำหนักไปที่บุคคลมากกว่าวัตถุพยานนะคะ
ก็คือมันตอนนี้พยานวัตถุพยานเนี่ยเราเรามีอยู่เท่านี้
ใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาพยานอย่างอื่นมาประกอบ
ตอนนี้ที่เราหาได้ก็คือพยานบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องและรู้เห็นในรูปคดี

ก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยคือมันไม่มีวัตถุพยานอื่นใช่ไหมคะ
มีแค่พยานบุคคลใช่ไหมคะ?
ตอนนี้ที่ตำรวจมีเนี่ยคือพยานบุคคลครับ
ค่ะทั้งหมดมีกี่คนคะ

ไม่มีมากกว่านี้แล้วยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะ

ก็เท่าที่เราหาพยานได้ตอนนี้เราเห็นเราได้มาสอบแล้วหนึ่งคนนะครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือกล้องวงจรปิดตอนนี้ในมือพนักงานสอบสวนเนี่ยครับยังไม่มี
เขาเป็นคนที่ประจำอยู่บริเวณนั้นอยู่แล้วเหรอคะ
เขาเป็นคนที่เข้าไปซื้อของในตลาดนั้นครับ
แล้วจังหวะ ตอนที่เขาเห็นเนี่ยคือเขาทำอะไรคะมาบ่อย

แล้วตอนที่เขาเห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยมันเห็นจากอะไรคะท่าน
คือก่อนที่จะเห็นเนี่ยนะครับเขาได้ยินเสียงการพูดคุยกันก่อน
ค่ะ นะครับว่ามีการเก็บลอตเตอรี่ได้เขาก็จึงหันไป
นะครับแล้วก็เห็นท่านผู้หมวดจรูนเนี่ยถือลอตเตอรี่อยู่
ซึ่งเขาก็ให้การว่าเหมือนเขาก็พูดแบบตามภาษาของเขา
เขาบอกว่าเขาก็แบบเหมือนหมั่นไส้ในใจเล็กว่า
เก็บได้แล้วจะมาพูดอะไรอะไรอย่างนี้ครับ
แต่เขาก็เลยมองหน้าเขาก็เลยจำหน้าได้ครับ
จากคำให้การของเขานะครับ อ่าค่ะค่ะท่านที่บอกหมั่นไส้เล็กเนี่ยคือหมั่นไส้ตอนไหนคะ
เขาเขาแบบเขาคิดในใจเขาอะนะครับว่าแหมเก็บได้ก็เก็บไปดิต้องมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
แล้วแม่ค้าที่เขาซื้อของอยู่ไม่เห็นพร้อมกันเหรอคะ
เขาก็เอามาสอบนะครับแต่แม่ค้าก็บอกว่าเขาไม่ได้สังเกตตรงนั้น
เขาก็ขายของแต่คนนี้มาซื้อของจากเขากับเขาจริงตรงนี้
นั่นคือคำให้สัมภาษณ์นะคะของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดซึ่งเป็นหัวหน้าชุดในการสอบเรื่องนี้นะคะ
พลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดชนะคะคืออาจารย์ขอเพิ่มจากเมื่อสักครู่นิดเดียว
คือดิฉันเนี่ยไม่แน่ใจว่าเวลาซักกันในการสอบสวนเป็นยังไง
แต่คือที่ฉันไม่แน่ใจว่าน้ำหนักมันมีมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่ามันมีแค่หนึ่งคนนะคะ
แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่จำหน้าได้
ตามที่ท่านท่านรองว่าสาเหตุที่จำหน้าได้
เพราะหันไปแล้วก็รู้สึกหมั่นไส้

ก็เลยนึกไม่ออกว่าธรรมชาติของคนจะหมั่นไส้คนเก็บของ

มันก็ฟังได้ถ้ามีเหตุและผล

พยานคนนี้มาสู่กระบวนการสอบสวนได้อย่างไร
ใครเป็นคนพามาหรือไปหามาได้อย่างไรนี่ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองคนที่เขาเก็บลอตเตอรี่ได้นะ
ถ้าเก็บของตกได้จะพูดกับใครไหม
แสดงมันต้องอยู่ใกล้กันมากถึงได้ยิน
เก็บของได้ถ้าผมเป็นคนมีเถยจิตคิดเป็นโจรนะ
เก็บเสร็จใส่กระเป๋าแล้วเดินไปที่ปลอดคนไม่ดีกว่าไหม

ถามคำถามเดียวเท่านั้นเห็นเลขเหรอ?

จะมาบอกว่าเจ็ดสองหก เจ็ดสองสาม เจ็ดสอง

ไม่หรอกไม่หรอกพยานปากนี้
หนึ่งที่มาของพยานมาได้อย่างไร

แล้วเห็นไหมเลขถ้าเป็นผมนะ

ถ้าพยานเฉพาะพยานปากนี้นะผมไม่เชื่อ
ฟันเรื่องพยานไม่ได้ฟันเรื่องว่าลอตเตอรี่ของใคร

อาจารย์อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ตามคำที่พยานเล่า

สมมุติสมมุติแล้วหันไป

นั้นในตลาดนั้นเห็นคนเก็บมีอยู่คนเดียวเหรอ?
เห็นแค่คนเดียวเหรอ
ก็เก็บได้คนเดียวใครจะมาเก็บลอตเตอรี่กันได้บ่อย
ถ้ามันกองกันอยู่นะคนเดินตลาดเท่าไหร่
จุดสังเกตฉันซื้อของถ้าหันไปมอง
อะไรที่จะเป็นโฟกัสให้เขาสนใจ
งั้นเอาใหม่สมมุตินะคะสมมุติว่าทั้งหมด
ทั้งหมดคือจริงหมดเลยนะคะคือคุณจรูน
เก็บแล้วพูดสมมุตินะอาจารย์เก็บแล้วพูด
คนนี้หันไปแล้วหมั่นไส้แล้วจำหน้าสมมุติจริงทั้งหมด
คำถามคือว่าก็จะไม่แน่นตรงที่ว่า
แล้วรู้เหรอว่าที่เก็บคือเลขอะไร
ก็โดนข้อหาเดียวสิครับโดนข้อหายักยอกของตก

นี่เป็นที่มาของที่ดิฉันเรียกว่าขายกันเอง
แต่อาจารย์บอกว่าถ้าจะตั้งก็ตั้งได้ตั้งได้

เก็บมาแล้วเนี่ยเขาจะรับของโจรไม่ได้

เป็นไปไม่ได้ ตักกะมันไม่ได้
อาจารย์ฟันแบบนี้นี่ภาคเจ็ดเหนื่อยเลยนะคะ

ในฐานะวิชาการในฐานะที่ทำงานมา

เอาจะฟังได้ยังไงมันยังไม่รู้เลยเลขอะไร

แล้วมันไส้อะไรเขารู้จักก็ไม่รู้จัก

เขามากับใครเมียเขาแต่งชุดยังไง

ไม่ได้ให้เขาสอบแต่ว่าถาม
คือเราไม่เอาพยานแบบนี้

กระบวนการยุติธรรมเราไม่เอาพยานแบบนี้

ก็เขาจำได้อะแล้วตำรวจก็สอบเขาแล้ว

ก็ตำรวจท่านก็อะมันก็เอาอาจารย์เนื้อเรื่อง

กี้ก็ถามเองใช่ไหมทำไมไม่ตรงกับแม่ค้า
ไม่ต้องให้ทนายซักหรอกล่วงคาบันลังเลย
มากลับมาก่อนอาจารย์ค่ะจำเป็นไหมว่า
พยานคนนี้นั่งซื้อของอยู่จำเป็นไหมที่แม่ค้า
ควรจะเป็นคนที่ต้องเห็นหรือสังเกตร่วมด้วย

เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิคนนี้จะมาหันหลังใช่ไหม

แม่ค้าเขาไม่สนใจมัวแต่ขายของได้ไหม

ก็เขามัวแต่ทำมาหากินไม่ได้หรอ
เอาอย่างนี้ถ้าสมมุตินะคะ
คือถ้าพยานนี้เป็นปากสำคัญมาก
เพราะมันถูกเปิดออกมาว่าถูกใช้ตอนแถลงเนี่ยนะคะ

มันต้องมีพยานอื่นประกอบที่พอให้เชื่อได้ว่า

ครูปรีชาทำตกเมื่อไหร่
ตกไว้สี่วันแล้วนี่เพิ่งมาเก็บเหรอ

เก็บเมื่อไหร่ตกเมื่อไหร่
ตกกันค้างคืนไหมหรือชั่วคราว

เลอะเทอะแล้วคนอื่นเก็บไปตั้งนานแล้ว

แต่ว่าคือองค์ประกอบทุกอย่างที่มาแม่ค้าบานเลยอาจารย์
เขาไปมาทุกเส้นเลยนะคะจุดต่อจุดจุดต่อจุด
ตเตอรี่มาได้ยังไง ต้องคำถามก่อนไอ้ลอตเตอรี่มันมีกี่ใบ
สามชุดถูกไหม ตามภาพถ่ายมันมีสามชุดใช่ไหม
ข้อเท็จจริงที่คุณครูปีชาบอกท่านสั่งซื้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
สั่งทางไลน์ใช่ไหม สั่งทางไลน์แล้วมารับเมื่อไหร่
อันที่หนึ่งที่บอกว่ามีการบอกว่า
มาสั่งแล้วแม่ค้าบอกลืมไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวหาให้ อ่า
แล้วจ่ายเงินไว้แล้วไปเดินหาของผมถามคุณจอมขวัญเถอะ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่จ่ายตังค์แล้วไม่รับไม่รับลอตเตอรี่ไหม
ไปซื้อของก่อนเดี๋ยวมารับไหมก็ไม่ต้องต้องมาก้อหรอก
เอาของจริงเลยเอาตัวเองอะ ซื้อของลอตเตอรี่เนี่ย
เอาจ่ายตังค์เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวมารับ
แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะลอตเตอรี่ สนิทกัน ถ้าเก็บไว้มันก็ต้องหาเจอมันจะไปซุกไว้ใต้รองเท้าแอบ ก็สนิทกัน ไว้ใจ อันนี้หรือเปล่าที่อาจารย์เรียกว่าเนี่ยคือน้ำหนักเหตุผล

ถ้าถูกซักแล้วสารจะให้หรือไม่ให้เนี่ยคือน้ำหนักนี้
แต่ผมเนี่ยผมบอกนะผมอธิบายตอนนี้ผมได้คำตอบว่า
ทำไมต้องแบ่งสิบห้าล้าน
เอาเรื่องสิบห้าล้านเอาซะหน่อยยังไงตกลง

ครูปรีชาเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งสิบห้าล้าน
แบ่งเขาให้สัมภาษณ์แบ่งคนเรื่องเพราะเราทำบุญมาด้วยกัน
มันจะทำบุญอะไรกันไม่เคยรู้จักมันทำบุญอะไรชาติปางก่อนหรือไง
ผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะลองข้อฟังข้อสันนิษฐานนะ
ครูปีชาสั่งจริงลอตเตอรี่แต่ผมไม่เชื่อว่าสั่งเจ็ดสอง
น่าจะสั่งเลขสองหกซึ่งเป็นเลขที่ตามหากันทั้งแผ่นดิน
อาจารย์หมายถึงว่าเลขสองหกเป็นเลขดัง
เพราะว่าคุณจรูนก็สั่งสองหกหาสองหก
คุณจรูนก็ไปดูสองหกคุณปีชาเนี่ยสั่งสองหกตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองตุลา
นี่แหละที่ท่านพูดอยู่เนี่ยนะสั่งทางไลน์แต่ยังไม่ได้
แล้วก็มารับแต่มารับแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้
เลขสองหกมันหายไป แล้วมีการบอกว่าจ่ายตังค์
แล้วก็ไปซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมารับก็ไม่เจอ
คำถามที่สองผมจ่ายตังค์แล้วผมไม่รับลอตเตอรี่เนี่ยมีเหรอ อะคำถามที่สามก็คือ
คำถามที่สามผมถึงบอกว่าผมจึงเข้าใจว่า
เข้าใจว่าฉันก็สั่งซื้อเธอก็สั่งซื้อแต่ทำไมไปอยู่ที่เธอ
เราทำบุญร่วมกันขอคนละครึ่งได้ไหม
อันนี้อันนี้วิเคราะห์ถูกไหม วิเคราะห์จากคำเนี่ย
คำอธิบายว่าสิบห้าล้านทำไมคนละครึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ผมถามมาหมดแล้วบางคนบอกให้อย่างเก่งแค่สักแสนนึง
ไม่มีใครไปเอาของตัวเองไปให้เขาสิบห้าล้าน
แต่ผมแปะที่เราสงสัยมันมีใครว่าจะให้สิบห้าล้าน
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้อย่างเดียวว่าเธอก็ซื้อฉันก็ซื้อ
แต่ไม่รู้ลอตเตอรี่มันอยู่ไหนแต่ไปอยู่ที่เธอ
ขอคนละครึ่งได้ไหมคำถามที่หนึ่ง
คำถามที่สองนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับจังหวัด
มายุ่งอะไรกับคดีของโรงพัก
ก็เห็นเป็นตำรวจเก่าอันนี้ตั้งแต่สมัยที่ให้สัมภาษณ์
ใช่ ก็แบบเออกลัวไปทำ
ความผิดอะไรไหม ผู้การจะไปดูทุกคดีเหรอ?
คดีของเก็บของตกผู้การต้องไปดูเหรอ
ถ้าเป็นผู้กำกับผมเชื่อ
ผมเชื่อเพราะผู้กำกับเขาคงจะเรียกเทียน
เพราะคดีมันอยู่ในความรับผิดชอบ
ผู้การเขาดูทั้งจังหวัดเขาไม่มาดูลอตเตอรี่ตกข้างถนนหรอก
ก็ไปดูคดีฆ่าไม่ดีกว่าคดียาเสพติดไม่ดีกว่าเหรอ
ถ้าเขาดูแล้วมันจะมีผลอะไรกับความสงสัยล่ะคะ
ดูก็คุยที่ทำงานจะไปคุยทำไมที่บ้าน

เข้าพบตลอดเลยไม่จริงหรอกตำรวจโคตรพบยากเลย
ระดับนี้พบยากคือมันมันขาดเหตุผลทั้งเรื่องเลยนะ
อาจารย์ค่ะตกลงที่ถามต้นรายการเนี่ย นี่ตกลงไม่ได้ฟันอีกเหรอ
ผมฟันเฉพาะพยานมันฟังได้หรือไม่ได้
พยานพยานพยาน สอนให้ฟังว่ามันฟังได้หรือฟังไม่ได้พยานอย่างเดียว มันฟังได้หรือไม่ได้ล่ะ
อาจารย์ไปสาบานเนี่ยมีผลไหม?
ก็มีผลในเชิงจิตวิทยาอย่างที่ทนายตั้มก็พูด

เพราะจริงเนี่ยเราก็มองเราก็มอง
ที่จริงคุณครูปรีชาเป็นคนธรรมธรรโม

ถ้าครูปรีชาผมไปสาบาน

ไม่แต่คุณครูก็ต้องมีขั้นตอน

สาบานในสารยุติธรรมมันเป็นรูปแบบ
มันเป็นรูปแบบข้อเตือนใจ

ถ้าจะเผชิญหน้ากันลบกันแบบนี้นะ

คุณจรูนถ้าผมสาบานนี้คุณให้ผมไหม

เอาไหม อาจารย์ที่อาจารย์บอกคือ

แต่อาจารย์ดูการตอบสนองกับสถานการณ์ของแต่ละคน

สุดท้ายสุดท้ายต้องสั้นจริง
ตกลงว่าในใจอาจารย์

เข้าใจ เข้าใจ

มันมีมันมีอะไรมากมายที่เราต้องคิด

บทเรียนของนักกฎหมายทุกคน
การรับฟังพยานหลักฐานนี่เป็นเรื่องใหญ่

ยังไม่จบยังมีอีกยังมีอีก

หมดเวลาของรายการถามตรงนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์ได้